อย่างที่เราทราบกันดีตอนต้นรายการที่เข้ามาว่าวันนี้คุณเศรษฐาได้เดินทางไปพบพลเอกประยุทธ์
พลเอกประยุทธ์เดินทางเข้าธรรมเนียบไปตอนเก้าโมงเก้านาทีวันนี้ก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่อยู่
เพราะว่าคุณเศรษฐายังไม่ได้มีการถวายสัตว์แล้วก็ยังไม่ได้มีคณะรัฐมนตรี
หลังจากนั้นตอนสักประมาณสิบโมงกว่าครับคุณเศรษฐาก็เดินทางไปด้วยโตโยต้าอัลพาร์ดคันนี้
บอกทะเบียนหน่อยละกันเอาเรื่องเอาใจหลายคนติดตามกันอยู่

แปดกไก่พพึ่งหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดกรุงเทพอะไปปื๊ด
นักข่าวก็นี่ถ่ายภาพตรงนี้ก็เห็นไปจอดหน้าตึกไทยคู่ฟ้า

กมือทักทายนักข่าวนอนนักข่าวตะโกน
คุณเศรษฐาฝั่งนี้ไม่ได้บกมือเข้ามา
ก็ไหว้ท่านข้างในที่มีคณะไปต้อนรับแล้วก็เดินเข้าไปด้านในห้องรับรองในอาคารทันที
นะครับนักข่าวเองพยายามเรียกท่านนายกท่านนายกอะไรอย่างเงี้นะฮะ
ก็ยังไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์อะไรแต่อย่างใดนะครับ
ซึ่งก็คาดว่าการที่เข้าไปคุยกันในวันนี้เนี่ย
ก็เป็นธรรมเนียมครับเหมือนไปกราบสวัสดีผู้ใหญ่
แล้วก็ไปขอรับคำแนะนำในการทำงานต่อ
ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับ
ซึ่งก็มีรายงานด้วยว่าท่านพลเอกประยุทธ์ก็ใช้ห้องโดมทองในตึกไทยคู่ฟ้าครับ
ในการหารือพบกันกับนายเศรษฐา
ก็ใช้เวลาคุยกันประมาณสี่สิบห้านาทีครับ
จากนั้นพลเอกประยุทธ์ก็ได้พาคุณเศรษฐาออกมาจากตึกไทยคู่ฟ้า
แล้วก็เดินไปตรงนั้นตรงนี้
ดูชื่นมื้น อันนี้ภาพถ่ายรูปด้วยกัน
อันนี้อันนี้เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูช็อตหลังจากนี้นะ
คลิปจริงความยาวสักประมาณหนึ่งนาที
ช็อตที่พลเอกประยุทธ์ลงมาคุณเศรษฐาลงมาตาม

ด้านบนตรงนั้นเป็นอย่างนี้ตรงนี้เป็นอย่างนี้นะ
อาจจะชี้ให้ดูว่าตึกตรงไหนอะไรยังไงหรือเปล่าคะ
ขวัญทำไมมีคนแซวว่าอันนั้นคือถามว่าชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้หรือเปล่า

แต่ให้ดูกันว่าตรงนั้นเป็นอย่างนี้ตรงนี้เป็นอย่างนี้เผื่อได้ทำงานแล้วแนะนำกันไว้ก่อน
ก็ยิ้มแย้มแจ่มสายทั้งสองท่านก็ไม่ได้มีความตึงเครียดแต่อย่างใด ค่ะ
ก็เหมือนเป็นการแนะนำแนะนำบ้านหลังนี้ว่าเป็นอย่างนี้นะ
ใช่เพราะว่าที่ดูอยู่เอ๊ะวันนี้มีคุณพีรพันธ์หรือเปล่าก็ไม่มีนะคะ
รวมถึงพลเอกประยุทธ์ก็พาคุณเศรษฐาไปชมห้องทำงานนายกด้วย
แล้วตอนกลับไม่ได้ให้สัมภาษณ์นักข่าวใช่ไหม
แต่เดี๋ยวรอดูบ่ายสองค่ะบ่ายสองคุณเศรษฐาจะเข้าพักเพื่อไทย
นักข่าวต้องไปรอสัมภาษณ์แหละว่าคุยอะไรกับพลเอกประยุทธ์บ้างนะคะ